ก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับโดยเฉพาะเลขต่างที่ท่านก็หาซื้อกันในงานของหลวงพ่อคูณเนี่ย
กองสลากนะฮะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะเริ่มพิมพ์สลากระบบใหม่แบบคละตัวเลข
ที่ให้กับผู้ค้ารายย่อยเท่ากับว่าการจัดรวมชุดแบบมีหลายใบห้าใบสิบใบอะไรพวกนี้เนี่ย
จะทำได้ยากมากค่ะเพราะฉะนั้นเขาใช้คำว่าอวสารรางวัลร้อยล้านร้อยแปดสิบล้าน
ซึ่งเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรีผู้มนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการอวสารผู้ถูกรางวัลใหญ่แบบร้อยล้านร้อยแปดสิบล้าน
เพราะว่าผู้ค้าเขาไปจัดเลขแบบรวมชุดแบบได้หลายใบเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ
เอาเป็นว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะแก้ปัญหาสลากราคาแพงด้วยการทำให้เอาไปรวมชุดหลายใบกันได้ยาก
มันจะได้ไม่ต้องเอาเลขเด็ดไปรวมชุดแล้วก็ขายราคาแพงจะได้ขายใบละแปดสิบบาทนะครับ
ด้วยการใช้สูตรพิมพ์สลากเริ่มตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ที่ท่านจะไปซื้อเนี่ยนะครับ
ให้เป็นแบบคละเลขในระบบ สอง สอง หนึ่ง คือปกติแล้วผู้ค้ารายย่อยที่เขาจองโควต้าสลากกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาจะได้งวดละห้าเล่ม จะมีกี่ใบก็ว่ากันไปเอาเป็นว่างวดละห้าเล่มอะ
เล่มนี้ก็เลขชุดเนี่ยเหมือนกันทั้ง๕เลยเขาก็ไปจัดอย่างน้อยเนี่ยเขาได้๕ใบ
ถ้าเขาไปจับกันได้สิบ สิบห้าอะไรกับคนอื่นอะไรอีกเนี่ยเขาก็รวมได้หลายใบ
แต่ทีนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่งวดที่จะขายนะเขาคงต้องไปรับกันก่อนจองกันก่อนนะ
แต่งวดที่จะจำหน่ายสลากเนี่ยหนึ่งมีนาคมเนี่ยเขาให้ใหม่เอาเป็นแบบ ห้าเล่มเนี่ยคุณได้แบบสอง
ก็คือเหมือนกันสองเล่มเหมือนกันสองเล่มและอีกเล่มไม่เหมือนกันเลย
ก็จะเป็นการคละเลขจัดชุดจะยากมาก
อวสารเศรษฐีร้อยล้านอย่างมากคุณเข็มมาสอนได้สองใบ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เท่าไหร่ใบละหกล้านก็สิบสองล้าน ล้าน
แต่จะหายากแล้วแบบ ครูปีชากับหมวดจรูนห้าใบสามสิบล้านอย่างนี้
อันนี้โอ้โหถ้ารวมได้เนี่ยคือคุณต้องไปรวมแบบ หลายเจ้ามารวมกันจริงอะ ใช่

เพราะว่าสูตรนี้ที่เขาเริ่มใช้เนี่ย
ตั้งแต่การจำหน่ายสลากหนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้เนี่ย
จะเป็นในส่วนของผู้ค้ารายย่อย
โคต้าของผู้ค้ารายย่อยที่จองสลาก

ในส่วนของยี่ปั๊วเขาก็ยังได้เหมือนเดิมอยู่อืมอ่า
ยี่ปั๊วเขาก็อาจจะไปจัดของเขาได้อีกหลายใบ

ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะใช้วิธีการนี้สามเดือนนะครับ
แล้วก็จะประเมินผลว่าจะได้ผลดีไหม
เป้าหมายเป้าประสงค์ที่ต้องการก็คือ
การกระจายรางวัลที่หนึ่งออกไปให้เยอะแล้ว
ทั่วถึงมากที่สุดสำหรับประชาชนใช่ไหมไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่าคุณก็
มีเศรษฐีจากรางวัลที่หนึ่งอยู่ไม่กี่คน ทีนี้ถ้าได้อย่างมาก ค่ะ
ก็รวมได้สองใบสองใบเลขเด็ดดังก็กระจายไปได้เยอะ สองก็ อืม
แก้ปัญหาการเอามารวมกันเยอะหลายใบเป็นเลขชุดหลายใบ

ทีนี้ได้สองใบก็คุณก็อาจจะขายราคาแพงไม่ได้
งั้นก็ลุ้นถูกรางวัลใหญ่อีกงวดเดียวสิสิบหกกุมภาเหรอ
ใช่เหลือเนี่ยกลางเดือนกุมภาเนี่ยอีกหนึ่งงวดเดียวอืมอืมอ่า
ก็สามเดือนประเมินผลถ้าดีก็อาจจะไปถึงทางพวกของรายใหญ่
นะคะแต่ว่างวดนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ
เดี๋ยวดูกันหน่อยว่าออกรางวัลยังไงบ้างนะคะ
อย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนะคะรางวัลที่
หนึ่ง เก้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่เมื่อวานอะคล้ายหนึ่งสามสามเกี่ยวไหม
เลขที่ว่าก้อนเมฆเหรอวันเก็บอัฐิหลวงพระคูณเหรอ

คือเวลาเวลาหวยออกทีไรจะต้องถามทีมงานว่า
เลขที่เราบอกไปเนี่ยมันตรงบ้างไหม

คุณเขียนมาสอนหนึ่งสามสามหรือหนึ่ง

คุณก็จะพานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่เรื่อยเลย

ทีนี้ค่ะอย่างที่เราเล่าไปต่อเนื่องนะคะ

ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเลขอันเกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อคูณนะคะ
หลายตัวเลขที่เราเคยให้ไปนะคะ
แต่ว่าพอหวยออกคราวนี้หนึ่งกุมภาพันธ์
ต้องขออนุญาตว่าตรงกับเลขอ่างดองศพหลวงพ่อคูณค่ะ

ตัวออกศูนย์สี่ตรงตรงนี้
ถ้าใครซื้อเลขท้ายแบบหาสามศูนย์สี่ของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

เพราะว่าเลขที่เราเคยบอกไปเก้าสองสองเก้าก็ไม่ออก
อันนี้โอ้โหอันนี้คนหามใช่นะเก้าสองเนี่ยอายุ
อายุหลวงพ่อคูณ เก้าสิบสอง วันที่พระราชทานเพลิงวันที่ ยี่สิบเก้า
คือหูหมดตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นวันสลากวางขายหมดอะ
ทะเบียนรถบรรทุกหีบสรีระสังขาร

มีอืมค่ะมีอะไรอีก
เลขฝาโลงสี่หนึ่งห้า

บวชเจ็ดสิบเอ็ดพันศา
อุปสมบทปี สองพัน

อ่างดองศพหลวงพ่อคูณใช่ไหม ใช่ค่ะสามศูนย์สี่ใช่ค่ะ

ถ้าซื้อทุกเลขที่เราบอกก็ต้องถูกสักเลขหนึ่งหน้า
ถ้าหาสามศูนย์สี่ใช่ไหมเขาก็ถูกศูนย์สี่
ไปใช่อ่าอ้าวนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็ขอแสงความยินดีกับคนที่ถูกนะคะ